คุณผู้ชมครับตอนนี้ทางการอินโดนีเซียต้องยกระดับความปลอดภัยในหลายพื้นที่สำคัญนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุโจมตีสองครั้งในเมืองสุราบายา
ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นฝีมือของกลุ่มแนวคิดสุดโต่งที่เชื่อมโยงกับกลุ่มติดอาวุธไอซิสนะครับ
และที่น่าตกใจก็คือเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นนั้นคนร้ายได้ใช้สมาชิกทั้งครอบครัวในการร่วมก่อเหตุ
ซึ่งมีเด็กเล็กที่มีอายุไม่ถึงสิบปีรวมอยู่ด้วย

นี่เป็นภาพวงจรปิดเมื่อเช้านี้
นาทีที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในจุดตรวจ
ใกล้กับที่ทำการใหญ่ของตำรวจในเมืองสุราบายา
จังหวัดชาวาตะวันออกของอินโดนีเซีย
ก่อนจะจุดระเบิดฆ่าตัวตาย
โดยคนร้ายที่ก่อเหตุนี้มีทั้งหมด ห้า คน
และทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกัน
ซึ่งรายงานระบุว่ามีผู้ก่อเหตุสี่คนเสียชีวิต
ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นเด็กหญิงอายุ แปด ปี
กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
โดยเด็กน้อยรอดชีวิตเพราะนั่งอยู่ระหว่างพ่อและแม่
ซึ่งเป็นคนร้ายที่ร่างของพ่อแม่บังแรงระเบิดให้เธอ
แต่นี่ไม่ใช่เหตุโจมตีเดียวที่เกิดขึ้นในซูราบาย่า

ภาพของครอบครัวนี้ถูกเผยแพร่โดยตำรวจอินโดนีเซีย
ภายใต้ภาพนี้ตำรวจอินโดนีเซียบอกว่า
พวกเขาคือผู้ก่อเหตุโจมตีโบสถ์คริสต์สามแห่งเมื่อวานนี้
จนทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบสี่ ศพ บาดเจ็บอีกกว่า สี่สิบ ราย
เป็นการโจมตีที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในรอบกว่า สิบ ปี
โดยพฤติการก่อเหตุสมาชิกครอบครัวทั้งหกคน
ถูกแบ่งหน้าที่ไปก่อเหตุกับโบสถ์คริสต์ทั้งสามแห่งในเวลาไล่เลี่ยกัน
จุดแรกลูกชายสองคนของบ้านขี่รถจักรยานยนต์ไปยังโบสถ์แห่งหนึ่ง
ก่อนจะจุดระเบิดฆ่าตัวตาย
ไม่กี่นาทีต่อมาพ่อขับรถยนต์บรรทุกระเบิดพุ่งชนโบสถ์อีกแห่งหนึ่ง
ขณะที่ผู้เป็นแม่พาลูกสาวทั้งสองคนที่มีอายุเพียงเก้าและสิบสองปี
จุดระเบิดฆ่าตัวตายที่โบสถ์คริสต์แห่งที่สาม
กลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอีรักษ์และซีเรียหรือไอซิสอ้างอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์
ขณะที่ตำรวจอินโดนีเซียเปิดเผยว่าผู้เป็นพ่อที่ก่อเหตุมีประวัติ
ซึ่งเป็นกลุ่มสุดโต่งที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นเครือข่ายของกลุ่มติดอาวุธไอซิส
โดยในตอนแรกเจ้าหน้าที่ระบุว่าครอบครัวนี้เคยเดินทางไปซีเรียด้วย
แต่ก็มีการปฏิเสธในเวลาต่อมา
ขณะเดียวกันเมื่อคืนนี้ยังมีเหตุระเบิดที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
ทำให้พ่อแม่และลูกชายคนโตเสียชีวิต
ท่ามกลางการประเมินว่าครอบครัวนี้อาจมีแผนก่อเหตุเช่นเดียวกัน
และตำรวจยังเปิดเผยด้วยว่ากำลังติดตามครอบ

มีแผนโจมตีซ้ำอีกแต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
นายโจโควิโดโดประธานาธิบดีอินโดนีเซีย
ลงพื้นที่เกิดเหตุทันทีเมื่อวานนี้
โดยเรียกร้องให้รัฐสภาผ่านร่างกฎหมายต่อต้าน

เพราะถ้าไม่ทำเขาจะใช้อำนาจประธานาธิบดีจัดการเอง
พร้อมระบุเหตุที่เกิดขึ้นว่า
เป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนเกินกว่ามนุษย์จะทำได้
หลังเกิดเหตุทางการอินโดนีเซียยกระดับเตือนภัยขั้นสูงสุด
ในจังหวัดชาวาตะวันออกหมู่เกาะเรียว
รวมทั้งกรุงจากาต้าเมืองหลวงของประเทศ
ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงจากาต้า
ประกาศเมื่อวานนี้เตือนคนไทยในพื้นที่

และล่าสุดสถานเอกอัครราชทูตแจ้งข่าวอีกครั้ง
ถึงเหตุโจมตีสำนักงานตำรวจในวันนี้ว่า
ยังไม่มีรายงานคนไทยบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
พร้อมเตือนคนไทยให้ระมัดระวัง
และหลีกเลี่ยงพื้นที่เกิดเหตุ
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทพรัฐทีวี รายงาน